อบตมหาสนุก
เมื่อช่วงที่ผ่านมาท่านนายกบอกเราว่ามีการแสดงร้องเพลงเกี่ยวข้าวเวอร์ชั่นพิเศษ
ที่หาฟังที่ไหนไม่ได้
ร้องที่นี่เป็นครั้งแรกเพื่อรายการอบตมหาสนุก
คุณพระช่วยมันจะพิเศษอะไรกันขนาดนั้น
ไปครับไปไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ

เอิงเอิงเอิงเอิงเอิงเอิงเอิงเอย เฮ เอาเฮ เฮ
วัสดีท่านที่เคารพที่ได้มาพบเจอหน้า เฮ เอาเฮ
อบตมหาสนุกฉัน ตื่นก็รุกรีบมา ชอบ
นี่แหละครับเพลงเกี่ยวข้าวที่ขับร้องโดยลูกหลานบ้านบางเสด็จ
ที่วันนี้แต่งเนื้อร้องพิเศษ
เพื่อรายการอบตมหาสนุก

อำเภอประโมกจังหวัดอ่างทอง
คือถิ่นท้องที่มา
เฮ เอาเฮ
เพลงพื้นบ้านมากมาย
อนุรักษ์กันไว้ หน่อยนะตอนไหน
เฮ เอาเฮ
อยากจะฟังกันให้จริงจัง
แชทไลน์แชทไลน์ได้นาได้นา ทัน
สมัยซะด้วยนะเอาเฮล
มาสิมา มามามาฟัง
ฉันว่าเพลงเอ่ย
ฉันว่า เพลงเอ่ยเอิงเออเอิงเออชะเอิงเอิงเออชะเอิงเอิงเอย เฮ เอาเฮ เฮ
ขอได้โปรดพี่น้อง
แล้วมาฟังผมร้องละกันเถิดเจ้าค่ะ

ตำบลเรามีของดีละมากมายที่นอกจากพันนานา

อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเป็นถิ่นท้องที่มา

ว่าตุ๊กตาชาววังเขาโด่งดังละกันมาหนักหนา

ศิลปะวัฒนธรรมก็สูงล้ำคุณค่า

อาหารการกินมากมีปู่ย่าตานี้เราได้สืบกันมา

ขอเชิญเถิดนะแวะมามาทัศนาเถิด

ย เชิญ ไม่มาขอเชิญมา ขอ เชิญมาแวะ
แวะมามาทัศนาเถิดเอ่ย
สุดยอดเลย
นี่ เอา เฮ้ เฮ เฮล เฮ ลเฮ ลเราจะมา

แต่ข้าวไม่มีน้ำไม่มา

ให้เขาร้องเพราะๆดีกว่าไหม เออ ร้องเพราะ

เหตุแห่งการเกิดกลุ่มของพวกเราเนี่ย

และด้วยที่ว่าตำบลบางเสด็จโดยเฉพาะวัดท่าเนี่ย
ได้รับ พระเมตตาจากสมเด็จพระเทพ
เสด็จมาเยี่ยมราษดรบ่อยมาก
ทุกครั้งที่ทรงเสด็จมาเยี่ยมเยี่ยรัศดรที่วัดท่า

เขาเรียกว่าปณิธานแน่วแน่

น้องๆทุกคนนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของ ครูมังกรหมดเลยโอ้โห

อ๋อเป็นนักอ๋อได้ครับ เอิงเออเอิงเออชะเอิงเอิงเออชะเอิงเอิงเอย

เฮล เฮเอาเฮเฮ เฮเอาเฮเฮ เฮล เฮ เฮเฮล เฮ เฮ เอาเฮเฮลอ๋อ เป็นเสียง

กินในนาครับเอามา เฮ้เอาเฮ้เฮ้เงี้ยเหรอ

ชะเอิงเอิงเออชะเอิงเอิงเอ
เฮ้ เฮ้เฮ้
วันนี้ดีจังมหากะตังที่บางเสด็จ
เฮ เอาเฮเฮ
หากระตังก็ยังไม่เจอแต่มาเจอของอื่นเด็ดจัง

สงสัยตังไม่มีมีแต่
มีแต่ติ่ง ทุกวัน
ไหนมาชี้อย่างนี้ก็ไป ไม่ถูก ได้ได้ ได้เนาะ พอได้ไหม พอได้ไหม พอได้ไหม

ใช่ ขอบคุณครับ อ้าวขอบคุณด้วยนะครับผมปรบมือ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมา
อบตขอปรุง

อบตมหาสนุก